มวลชนที่มารอให้กำลังใจนายพิธาริมเจริญรัฐ
รวมไปถึงพักเก้าไกลในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ทยอยเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้า
จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้
ก็เริ่มมีประชาชนที่เรียกตัวเองว่าด้อมส้มนะคะ
มารอให้กำลังใจนายพิธาแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยในขณะนี้
ตำรวจเองก็มีการเดินดูความเรียบร้อยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมคะเราต้องบอกนะคะว่านี่เป็นบรรยากาศที่
บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการเกียรติกายซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรัฐสภา
เป็นพื้นที่ที่มีการจัดให้ประชาชนที่สนับสนุนนายพิธาริมเจริญรัฐ
แล้วก็พักก้าวไกลปักหลักชุมนุม
ขออภัยค่ะปักหลักติดตามการประชุมของรัฐสภาในช่วงเช้า
คนที่สามสิบในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนะคะซึ่งภายในเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการตั้งเต็นท์แล้วก็รถสุขาเคลื่อนที่เครื่องขยายเสียงแล้วก็จอ แอล อี ดี เพื่อถ่ายทอดบรรยากาศการชุมนุมการประชุมของรัฐสภาออกมาให้ได้ฟังกันด้วยนะคะโดยที่มวลชนนั้นก็มาปักหลักเฝ้าติดตามการตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาเมื่อช่วงเช้านี้เองต่างก็สวมเสื้อสีส้มแล้วก็สัญลักษณ์สีส้มรวมไปถึงฟิวเจอร์บอร์ดที่เขียนข้อความต่างๆสาระสำคัญก็คือขอให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเคารพเสียงของประชาชนด้วยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่รถยนต์ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะคะ
หัวหน้าของพักเก้าไกลแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขับรถผ่านจุด ที่ด้อมส้มปักหลักให้กำลังใจ
ริมถนนทหารนะคะซึ่งมีด้อมส้มเนี่ยสวมเสื้อออกมายืนเรียง
ริมถนนทหารฝั่งตรงข้ามรัฐสภาพร้อมกับชูป้ายข้อความสนับสนุน
นายพิธาแล้วก็พักก้าวไกลให้รถที่กำลังจะผ่านเข้าสู่รัฐสภาได้เห็นค่ะ
นางบังออนแซ่เหลี่ยงอายุหกสิบสองปีหนึ่งในด้อมส้มเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
จดจำทะเบียนรถของนายพิธา ได้นะคะก็เลยมารอให้กำลังใจ
เมื่อรถของนายพิธาเนี่ยขับผ่านก็มีการตะโกนให้กำลังใจ
และนายพิธาก็มองมาก็เชื่อว่าจะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่สามารถที่จะเปิดหรือว่าลดกระจกลงมาทักทายได้
นางบังออนจึงฝากไปถึงสมาชิกวุฒิสภาให้เคารพเสียงของประชาชน
ที่เลือกพักก้าวไกลและนายพิธาเข้ามาบริหารประเทศ
ไปฟังเสียงของนางบังออนค่ะ
สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย ช่วยโหวตให้พิธา เป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย
เพราะไหนก็อีกปีนึงก็จะหมดวาระแล้ว
ก็อายุมากแล้วกินเงินเดือนภาษีประชาชนมามากแล้ว
ก็เห็นแก่ประเทศ ก็ให้โหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก
ด้านนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิศนุโลกพรรคก้าวไกลรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ซึ่งลงพื้นที่บริเวณลานสนามเด็กเล่นในศูนย์ราชการเกียรติกาย
เพื่อพบปะกลุ่มมวลชนที่สนับสนุนพักก้าวไกล
และติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของที่ประชุมรัฐสภาในวันนี้
หากบรรยากาศไม่ได้เป็นแบบนี้ภายในอาคารรัฐสภามีความเรียบร้อย
ประชาชนก็สามารถเข้าไปร่วมรับชมการประชุมสภาสดได้ด้วยตัวเอง
ดังนั้นการมาเรียกร้องหรือว่าการมาแสดงออกของหลายกลุ่ม
ตั้งแต่เปิดรัฐสภามาเป็นเสรีภาพของประชาชนทุกกลุ่มนะคะ
เมื่อดิฉันถามว่ากระแสข่าวเรื่องของการขอเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ทางด้านของนายปฏิพัฒน์ก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ย วันนี้ตัวเองก็ไม่ได้โหวตด้วยนะคะ
ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชน
ตามกำหนดการเดิมจะเริ่มโหวตนายกรัฐมนตรีกันในเวลา เจ็ดสิบเจ็ด นาฬิกา
แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็แล้วเสร็จ
ในมุมมองของพักเก้าไกลมีความประสงค์ที่จะ
ให้การโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จตามกรอบภายในวันนี้ค่ะ
เป็นอยู่ในส่วนของการประชุมรัฐสภาเนาะ
แต่ว่าจากการหารือเบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าอยากให้การประชุมมันออกมาจนจบให้ได้ อ่าไม่ว่าไม่ว่าจะอ่าไม่ว่าผลโหวตจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันควรจะเพราะว่าตามกฎเวลาครับเราจะโหวตกันในช่วงประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาปกติของการประชุมสภา จนจบให้ได้แบบ
ก็ต้องดูการอภิปรายก่อน
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ราชการเกียรติกาย
ซึ่งจัดเป็นพื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมและมวลชนที่สนับสนุนพักก้าวไกล
รวมไปถึงประชาชนได้มีการติดตามการประชุมของรัฐสภาและการโหวตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้มีการติดตั้งเต็นต์แล้วก็นำรถสุขาเคลื่อนที่มาบริการให้กับประชาชน
รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่เทศกิจและตำรวจนอกเครื่องแบบคอยดูแลความเรียบร้อย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาพันตำรวจโทสมหมายอารีรักษ์สารวัตรกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้นำอุปกรณ์แล้วก็ อุปกรณ์ต่างมาตรวจหาวัตถุต้องสงสัย
นำสุนัขตำรวจสองนายนะคะก็คือสุนัขตำรวจตรีช็อปเปอร์แล้วก็สุนัขตำรวจตรีไทเกอร์
เข้ามาตรวจสอบทางเท้าแล้วก็สนามเด็กเล่นที่ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกายด้วย
โดยพันธุ์ตำรวจโทสมหมายบอกว่าเป็นการตรวจหาวัตถุต้องสงสัยเป็นขั้นตอนตามปกติ
ซึ่งก็พบว่าพื้นที่ที่ให้มวลชนชุมนุมนั้นมีความเรียบร้อยดีค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่ถนนสามเศษนะคะฝั่งบริษัทบุญรอดบิเวอรี่
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ได้มีการนำกำลังมาตรวจดูความเรียบร้อยบริเวณแยกบางกระบือ
ซึ่งก็ยังไม่ถึงขั้นว่ามีการปิดถนนหรือว่ามีการปิดการจราจร
ประชาชนนั้นสามารถที่จะขับขี่ผ่านแยกบางกระบือมาได้
แต่จะไม่สามารถขับผ่านหน้าอาคารรัฐสภาเนื่องจากว่าตำรวจได้นำตู้คอนเทนเนอร์มาปิดถนนทางเข้าออกอาคารรัฐสภาเอาไว้
แต่ก็อำนวยความสะดวกด้วยให้ประชาชนเนี่ยสามารถขับผ่านทางลัดเชื่อมไปที่ถนนเลียบคลองบางกระบือได้นะคะ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้กำลังรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณถนนทหาร
แล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่ในศูนย์ราชการเกียรติกายค่ะ
ซึ่งต้องรอติดตามว่าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้
ชั่วโมงนั้นจะได้นายกรัฐมนตรีชื่อพิธาริมเจริญรัฐหรือไม่
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบริเวณด้านนอกของอาคารรัฐสภาค่ะ